คดีของเด็กน้องชมพู่อะค่ะ ข้ามปีนะคะตั้งแต่สิบสี่ ครับ
พฤษภาคมปีที่แล้วที่พบศพของน้องบนภูเหล็กไฟนะคะที่บ้าน
กกอกที่มุกดาหารเนี่ยค่ะเราก็นำเสนอมาอย่างต่อเนื่อง
อย่างที่ตำรวจบอกจริงนะคะว่าตำรวจยังไม่ได้ทิ้ง
ยังไม่ได้พักคดีตำรวจได้มีการเรียกพยานไปเข้าเครื่องจับเท็จเพิ่มนะคะ
คือก่อนหน้านี้ก็ได้มีการนำคนในครอบครัวของน้องชมพู่
ไปเข้าเครื่องจับเท็จแล้ว แล้วลุงพลเองก็เข้าเครื่องจับเท็จเหมือนกัน ใช่ครับ
เว้นแค่น้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่ด้วยความที่เป็นเด็กอยู่อะค่ะ
ก็มีแค่การพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กับทีมสหวิชาชีพวันนี้เนี่ยค่ะ
พิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปฐุมธานีเนี่ยนะคะเป็นสถานที่ที่ชุดสืบสวนคดีฆาตกรรม
น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
นำพยานหกปากเข้าเครื่องจับเท็จ ซึ่งเป็นพยานที่ตำรวจบอกว่า
ให้การเป็นประโยชน์กับรูปคดีค่ะ พยานทั้งหกคนมีใครบ้างมาดูนะคะ
คือเมื่อวานนี้เราเล่าไปแล้วนะคะ ว่าทั้งหกคนนี้จะต้องเข้าเครื่องจับเท็จครับ
วันนี้ก็เข้าเครื่องจับเท็จจริงก็มาเน้นย้ำกันแบบนี้
หกคนมีใครบ้างมีพระสองรูปนะคะพระบุญมาศรีละเตโชหรือพระอาจารย์บุญมาค่ะ
เข้าเครื่องจับเท็จไปเรียบร้อย พระสุรัตน์ธิระวชิโรหรือครูบารัตน์
ก็เข้าเครื่องจับเท็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนคนอื่นอื่นค่ะ
เข้าเครื่องจับเท็จในวันพรุ่งนี้ค่ะ ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่า ครับ
จะเป็นคิวตามนี้นะคะ ส้มโอเป็นนามสมมุตินะคะรอเข้าเครื่องจับเท็จในวันพรุ่งนี้
นางดอนมะลิรสหรือยายดอนก็น่าจะวันพรุ่งนี้ไล่เรียงตามลำดับนะคะ ครับ
ส่วนวันสุดท้ายก็จะเป็นพ่อแบมและเด็กชายก๋วยเจ๋งนะคะ
นี่ค่ะหกคนนี้ค่ะ คือวันนี้เนี่ยมีพระสงฆ์สองรูปที่เข้าเครื่องจับเท็จ
ก็คือพระบุญมาศิลเตโชและพระสุรัตน์ธีระวชิโรนะคะ
ก็มีรายงานว่าพอนำตัวไปที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปฐุมธานีตอนแปดโมงเช้า
ก็นำเข้าไปที่ประตูด้านหลังพระสองรูปท่านก็ผ่อนคลายค่ะ
พอไปถึงที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานนะคะท่านก็ไม่ได้เครียดอะไร
ก็คือเข้าเครื่องจับเท็จในฐานะพยานนะคะครับคือตำรวจแค่อยากรู้ว่า
ไทม์ไลน์ในช่วงเวลาสำคัญ เนี่ยที่มันจะสามารถบอกได้ว่า ว่าจะปิดแล้วเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่เนี่ยต้องคุยกับทุกคน
ไทม์ไลน์เวลาตรงนั้นเนี่ยแต่ละคนทำอะไร
แต่ละคนเจอใครเห็นใครทำอะไรอยู่บ้าง พระสุรัตน์เข้าเครื่องจับเท็จตอนแปดโมงครึ่ง
แล้วเสร็จประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ สามชั่วโมงกว่าเลยค่ะ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็พากลับไปที่วัดที่ศรีสะเกษทันที พระบุญมาศิลเตโชเข้าเครื่องจับเท็จต่อก็คือตอน สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ออกมาตอนบ่ายโมงครึ่งใช้เวลาสองชั่วโมงนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พาท่านกลับบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารทันทีค่ะนี่คือพระสองรูปที่เข้าเครื่องจับเท็จในวันนี้
ครับ ทั้งสองรูปท่านยืนยันคำให้การเดิมนะคะ ที่เคยให้ไว้เกี่ยวกับไทม์ไลน์
ช่วงเวลาของบุคคลต้องสงสัยว่ารับรู้ถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่
ก่อนที่จะไปส่งครูบารัฐ ที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
ซึ่งพระทั้งสองรูปท่านบอกว่าไทม์ไลน์ที่เคยให้ไว้ตั้งแต่ต้น
ครับจนถึงวันนี้วันที่เข้าเครื่องจับเท็จเหมือนเดิมนะคะ
อืมท่านบอกว่าท่านจำได้และไทม์ไลน์เหมือนเดิมยืนยัน
ที่เคยให้การไว้ยังไงมันเป็นแบบนั้นวันพรุ่งนี้ค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนคดีน้องชมพู่เตรียมนำพยานอีกสองปาก
อย่างที่บอกนะคะที่รอคิวอยู่นะคะเข้าเครื่องจับเท็จนะคะ
ส้มโอขออนุญาตเป็นนามสมมุตินางดอนมะลิรสชาวบ้านกกอกเนี่ยนะคะ
สองคนนี้ค่ะ เขาเคยให้ข้อมูลกับตำรวจ
ว่าเห็นบุคคลต้องสงสัยอยู่ในที่เกิดเหตุ
ตอนที่ตามหาน้องชมพู่กันอยู่ได้พยายามเรียกคนคนนี้
แต่คนคนนี้ไม่ตอบกลับซึ่งมันแปลก
ปกติคนอัธยาศัยดีเจอที่ไหนทักทายกันเป็นประจำ
แต่ทำไมวันนั้นไม่ตอบเรียกแล้วไม่ตอบ
วันนั้นรู้สึกไปเจอบนภูเหล็กไฟ ใช่ค่ะ
บุคคลคนนั้นนะคะเรียกแล้วไม่ตอบแล้วมีพฤติกรรมที่เขามองว่าแปลก
เขาก็เลยบอกกับตำรวจไปอืมยายดอนหรือนางดอนมะลิรส
ก็อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่บุคคลต้องสงสัยคนนี้ค่ะ
พูดถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่แล้วมันไม่สอดคล้อง
กับคำให้การในชั้นพนักงานสอบสวน บุคคลต้องสงสัยคนนี้
มีพฤติกรรมข่มขู่พยาน ให้เปลี่ยนคำให้การด้วยนะคะ
ครับ เดี๋ยวสองคนนี้เข้าเครื่องจับเท็จพรุ่งนี้ อืม
ทีนี้ค่ะวันถัดไปอีกก็จะเหลืออีกสอง
พ่อแบมกับเด็กชายก๋วยเจ๋งนะคะ ก็จะเข้าเครื่องจับเท็จในวันถัดไป ครับ
คือมีรายงานว่าหลังจากที่นำพยานทั้งหกปากเนี่ยค่ะ
เข้าเครื่องจับเท็จเสร็จเรียบร้อย พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะเรียกประชุมชุดสืบสวนคดีทั้งหมดรวมถึงเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง
เพื่อรายงานผลการเข้าเครื่องจับเท็จของพยานทั้งสิบสี่ปากนะคะ
ก็คือคนในครอบครัวของน้องชมพู่ ญาติญาติของน้องชมพู่
ครอบครัวของลุงพลและรวมถึงหกคนนี้ค่ะ
รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยสิบสี่ปาก ก็จะไปสรุปกันครับ
เตรียมสรุปสำนวนเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ โอ้โห

มีรายงานข่าวเบื้องต้นว่าคาดว่าจะมีการออกหมายจับคนร้าย
มากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำ อืม อืม คือการเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ย
มันจะมีเครื่องมือในการวัดพวกชีพจงชีพจร
อัตราการเต้นของหัวใจใช่ไหม เจ้าหน้าที่ก็อาจจะอยากรู้ว่า ค่ะ
ที่เคยให้ข้อมูลอะไรกันไว้เนี่ยคือถ้ามีเครื่องจับเท็จเข้ามา
มีส่วนตรงนี้ด้วยเนี่ยยังยืนยันเหมือนเดิมหรือไม่
อย่างไรอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะ ก็อาจจะดูพฤติกรรมอื่น
ที่อยู่ในการเข้าเครื่องจับเท็จอะค่ะ ครับคือชุดนี้เนี่ยที่เจ้าหน้าที่เชิญมาเนี่ย
มีพระสองคารวาสอีกสี่นะฮะพระสองรูปนี่เข้าเครื่องจับเท็จวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับ คือจะว่าไปเนี่ยถ้าท่านติดตามการตามหาหรือว่าหลังจาก พบศพน้องชมพู่แล้วต้องหาตัวคนร้ายมาตลอดเนี่ย
จะพบว่าพระทั้งสองรูปที่ท่านถูกนิมนต์มาเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ย
ถือว่ามีความสำคัญเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่อยู่พอสมควรนะครับ
จากรายงานนะครับพบว่าพระทั้งสองรูปท่านให้การเหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวเราลองย้อนไปฟังดูนะฮะว่าเหมือนเดิมเนี่ยในช่วงแรกที่มีข่าวมีคดีน้องชมพู่เนี่ย
พระทั้งสองรูปท่านเคยให้ข้อมูลไว้ว่าอย่างไรบ้าง
เอาทางพระอาจารย์บุญมาก่อนนะครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดถ้ำภูผาแอกวัดที่บ้านกกอกนี่แหละ
ชาวบ้านก็เคารพนับถือมากวัดแห่งนี้นะครับแล้วก็พระอาจารย์บุญมา
ท่านเคยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับตั้งแต่เมื่อสามมิถุนายนหกสามนะครับ
ท่านบอกว่าอย่างนี้ เวลาประมาณ เก้านาฬิกา เป็นต้นไปเนี่ยนะฮะจำเวลาไม่ได้แน่ชัดเท่าไหร่ของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
วันที่น้องชมพู่หายตัวไป พระอาจารย์บุญมาบอกว่าลุงพลได้ขับรถกระบะมารับพระสุรัตน์ที่วัดถ้ำภูผาแอก
หรือว่าครูบารัฐนะฮะที่วันนี้ก็เข้าเครื่องจับเท็จเหมือนกันนะฮะ มารับที่วัดถ้ำภูผาแอกเพื่อจะไปจำพรรษาที่ที่พักสงฆ์ป่าช้าบ้านภูอำเภอหนองสูง
จังหวัดมุกดาหาร โดยพระสุรัตน์เนี่ยได้ว่าจ้างลุงพลแต่ไม่รู้ว่าเป็นเงินเท่าไหร่ให้มารับไปส่ง
วันนั้นพระอาจารย์บุญมาท่านบอกว่า เห็นลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ขับรถมาคนเดียว
ก็มารู้ทีหลังว่าขณะไปส่งพระสุรัตน์เนี่ยยังมีคนไปด้วยอีก สามสี่ คน
สำหรับพระสุรัตน์รู้จักกับลุงพลมา สามสี่ ปี
ลุงพลก็จะคอยรับพระสุรัตน์ไปตามสถานที่ต่างอยู่บ่อยครั้ง
ปกติฉันเช้าเสร็จประมาณสามโมงกว่าจะล้างบาตรเสร็จนะ ครับเขามาตอนกี่โมงครับ ก็ไม่รู้ว่ากี่โมงเพราะว่าที่นี่ฉันเช้าเสร็จ

หลังจากนั้นนะครับอีกสองวันต่อมานะครับเราก็ ไปคุยกับพระสุรัตน์นะฮะ
ก็คือห้ามิถุนายน
นะครับทีมข่าวของเราไปพบพระสุรัตน์นะครับ
พระที่ลุงพลเนี่ยมารับไปส่งนะฮะรับจากวัดถ้ำภูผาแอก
ไปส่งที่พักสงฆ์ป่าช้าบ้านภูที่หนองสูงมุกดาหาร
ตอนนั้นก็ได้ข้อมูลว่าตำรวจนิมนต์พระสุรัตน์
ไปสอบถามตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มของวันที่สี่มิถุนายนหกสาม
วันนั้นพระสุรัตน์นะครับเล่าว่าได้นัดหมายให้กับลุงพลเนี่ยมารับ
ตั้งแต่เช้าวันที่สิบพฤษภาคมแล้วก่อนวันที่ชมพู่จะหายหนึ่งวัน
เพราะว่าตอนไปบินทบาทเนี่ยได้เจอกับลุงพลก็เลยถามว่าเออรถว่างไหมนะว่างหรือเปล่า
จะให้ไปส่งที่หนองสูงหน่อย ต่อมาเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม
ก็เจอลุงพลตอนนั้นมาใส่บาทก็นัดหมายยืนยันกันว่าให้มารับนะ
ประมาณสิบโมงนะครับลุงพลก็ขับรถมารับตามนัดนะครับ
แล้วขับรถ ไปถึงที่พักสงฆ์ป่าช้าบ้านภูที่หนองสูงมุกดาหารประมาณเที่ยงเที่ยง
จากนั้นภรรยาลุงพลแล้วคนที่มาด้วยกันเนี่ยก็ช่วยกันทำความสะอาดที่พักสงฆ์แล้วก็เดินทางกลับ
ระหว่างทางเนี่ยก็ยังคุยกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องชมพู่หลานสาวของลุงพลเนี่ยหายตัวไป
ที่เขาขึ้นมาก็สิบโมงนี่แหละสิบโมงกว่าสิบโมงเจ็ดนาทีประมาณนี้แหละ
ยาวเลยอัตมาก็บอกว่าจะให้เขาเติมน้ำมันวัดว่าไม่ต้องเติมมาได้ครับ

ใหญ่ที่ว่าน่าจะเข้าอะไรเพราะเด็กเขาก็เลยรถก็พอมีน้ำมันก็วิ่งยาวมาเลย
ด่านน้องสูงเออด่านสามแยกน้องสูงนี่แหละ

โยมที่ขับมาด้วยนะสามสี่คนผู้หญิงไอ้ยายแตนยายท่อนกับธรรมะแล้วก็ช่วยกันปัดกวาดศาลามันรก
จากไปหลายวันไง เออตอนนั้นก็ก็ทราบแล้วนะแต่ขึ้นรถขึ้นรถมาก็ ก็ได้คุยกันนิดนึงนั่นแหละ
ที่เรื่องร้านหายนะ เพราะว่าแค่ ร้านแค่สามสี่ขวบตรงนี้มันน่าจะหายไปไหนนานหรอก
ก็เลยไม่มีการวิตกกังวลอะไรมากมายนะก็คุยกันมาธรรมดานะ
นี่นะคะเราก็ยังพยายามตามความคืบหน้าทางคดีนี้ให้อยู่นะคะ
เพื่อที่จะหาคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
ตำรวจก็ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องจริงคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ยังติดตามทำข่าว
ลุงพลกับป้าแตนอยู่ถึงแม้ว่าลุงพลจะบอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลักสองเดือน
อยากจะรู้เรื่องอะไรให้ไปดูทางช่องยูทูปต่างที่มียูทูบเบอร์ไปถ่ายทำ
นี่คือภาพล่าสุดวันนี้เลยนะคะลุงพลไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลักแต่ไม่ได้ห้ามถ่ายนะ
คือก็อนุญาตให้ไปถ่ายทำอะไรได้แต่แค่ไม่ให้สัมภาษณ์แค่นั้นแหละ
เราก็เลยไปถ่ายทำมาไปบันทึกภาพมาก็อยากรู้ว่าลุงพลมีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างนะคะ
ที่ลุงพลกับป้าแตนวันนี้นะคะไปทำบุญที่วัดดานพระอินทร์ตำบลร่มเกล้าอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร
ซึ่งเป็นวัดที่พระครูวินัยทรอนุชาอธิปัญโยหรือพระครูพลเป็นเจ้าอาวาสนะคะ
เป็นพระที่ลุงพลกับป้าแตนนับถือมาก แน่นอนลุงพลกับป้าแตนไปไหน
ก็จะต้องมีเหล่ายูทูบเบอร์ตามไปถ่ายทำด้วย
ก็ขอบคุณภาพจากยูทูปที่เขาให้เรามาด้วยนะฮะ
พอไปถึงก็กราบท่านเจ้าอาวาสวัดนะคะ แล้วก็ทำบุญถวายสังขทานและกรวดน้ำนะคะ
ลุงพลกับป้าแตนก็ได้นำถาดอาหารน้ำเปล่านมถั่วเหลืองแบบกล่อง
แล้วก็มีผลไม้ ครับ จุดทูบหนึ่งดอกไหว้สัมภเวสี
แตนกรวดน้ำลงโคนต้นไม้อุทิศส่วนกุศลหลังจากทำบุญกันเสร็จนะคะ ครับ
ตอนที่ทุกคนกำลังเตรียมอาหารอยู่อะค่ะหลังทำบุญเสร็จมันมีอยู่ช่วงหนึ่ง
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองสังเกตดูนะคะ ลุงพลไปนั่งลงกับพื้นที่ลานวัด
คือนั่งกลางแดดเลยนะคะนี่ค่ะแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีขวดน้ำเล็กเล็กอยู่หนึ่งขวด
ไม่รู้ไปนั่งทำอะไร ไม่พูดไม่จาอะไรนะคะ แล้วก็จะมียูทูบเบอร์ ไปถ่ายทำ ครับ
แล้วก็นี่ค่ะนี่มีผู้หญิงคนนี้นุ่งขาวห่มขาวนำอาหารใส่ถาดยื่นให้ลุงพล
แล้วลุงพล ก็หยิบอะไรก็ไม่รู้หนึ่งชิ้นมากินคือภาพมันไกลมากนะคะอาจจะดูไม่ออก ว่ากินอะไรครับ
แล้วก็มียูทูบเบอร์ไปถ่ายทำทุกอย่าง นี่ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากนั่งอยู่เนี่ยนะคะ อืม
ก็ย้ายจากจุดตรงนี้ จากนั่งกลายเป็นไปนอน เดี๋ยวลองดูค่ะ ขยับไปนะคะครับ นี่นี่นี่
จากนั่งอยู่ขยับไป ค่อยนั่งลงก่อนแล้วก็นอนราบไปกับพื้นพื้นลานวัด
คือที่ไปถ่ายนี่ยูทูบเบอร์หมดเลยนะฮะ กลางแจ้งนะคะร้อนนะคะ ประมาณสักสองนาทีได้นะ
แกชอบอาบแดดหรือเปล่า เพราะว่าในช่อง ยูทูบ เขาก็เคยถ่ายชีวิตแกตอนที่หนาวๆอยู่ช่วงนึง ไม่แน่ใจ
แกก็นอนอาบแดดอยู่หน้าบ้านแกเนี่ย ค่ะแต่นี่ก็ไปทำบุญเสร็จก็มานอนอยู่แบบนี้นะคะ
ยูทูบเบอร์ก็เลยไปถ่ายทำนะคะสุดท้ายเนี่ยป้าแตนไปเรียกค่ะ เรียกให้ไปกินข้าว
ลุงพลก็เลยลุกขึ้นมาลุกลุกลุกเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
ยังไม่รู้ใช่ไหม ได้ยัง
ไม่เป็นไรนะคะก็ให้เขาเอาได้เต็มที่
นี่ค่ะพอทำบุญกันเสร็จท่านเจ้าอาวาสก็มีการรดน้ำมนต์ให้ด้วยนะคะ
ศิษยานุสิตลุงพลป้าแตนเหล่ายูทูปเบอร์เนี่ยค่ะ

ลุกเลย ใช่ค่ะ

ปกติใช่ไหมคะ ใช่ผมเรียกปุ๊บผมก็ลุก
คนอื่นเรียกนี่ไม่แน่ โอ้โหนานอะ
ก็ทำบุญเยอะทำบุญบ่อยนะ
ถ้าท่านผู้ชมยังจำภาพได้
ก็ยังจำได้ว่าเกินไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง
ยังเห็นภาพลุงพลไปเทพื้นสาราสำนักสงภูหลวงอยู่อะ
วันนั้นก็วันที่ติพยายามจะไปสัมภาษณ์ อืม
ลุงพลบอกสองเดือนของงดสองเดือน
คือสำนักสงภูหลวงเนี่ย

จากเรื่องของการเปิดบัญชีรับบริจาคเงิน
ที่เห็นมีแผ่นโปสเตอร์อะไรพวกนี้ด้วย
แล้วก็มีบัญชงบัญชี มีชื่ออยู่สามคน
ในการที่จะเบิกเงินสำหรับบัญชีนี้นะครับ
มีชื่อลุงพลนะมีชื่อของ ในอ๋อที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ
แล้วก็มีในจ่อยที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บอกว่าจะเป็นผู้ร่วมเบิกเงินสำหรับคนที่บริจาคเข้ามา
ในการสร้างสาราสำนักสงฆ์ภูหลวงนะครับ
นี่ฮะโปสเตอร์นี้ก็มีที่มาเรื่องของบุคคลที่อยู่ในภาพ
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้ไม่เห็นอะไรด้วยอยู่เหมือนกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เราก็พยายามจะไปดูว่าเออตกลงแล้ว
ข้อเท็จจริงในการใช้จ่ายเงินมันเป็นยังไง
เพราะว่าเมื่อวานนี้พระที่ท่านเป็น เจ้าสำนักสงฆ์ภูหลวง
ท่านก็บอกโอ้โหท่านก็ไม่เอาแล้วไม่อยากยุ่งแล้ว
เงินบริจงบริจาคอะไรได้มาก็เหมือนกับ มันก็มีปัญหาอยู่
มาเทพงเทพื้นสาราอะไรพวกนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เขาก็ไม่รู้รายละเอียดในการใช้จ่ายเงินของลุงพลนะ
เงินนะครับ ในจ่อยเนี่ยอ้างว่าลุงพลกับนายอ๋อรู้กันสองคน

ในอ๋อซึ่งเป็นคนนอกหมู่บ้านกกอกเนี่ย

ว่าเออในอ๋อไม่ใช่คนในบ้านกกอกเออมามีชื่อหนึ่งในสามผู้เปิดบัญชี
รับบริจาคเงินไปเทพื้นสาราสำนักสงภูหลวงในหมู่บ้านอะไรพวกนี้เนี่ย
มันยังไงกันนะครับแต่ในอ๋อเขาบอกเขาขอปฏิเสธการชี้แจงกันแล้วกัน

เขาก็ไม่รู้ไม่เห็นอะไรด้วยไม่ได้มีชื่อกับการเปิดบัญชีด้วยไม่ได้ถือเงินด้วย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอลุงพลกลับมาเนี่ยเขาชี้แจงพร้อมกันทีเดียว
นักข่าวเขาพยายามถามต่อ สุดท้ายในอ๋อเนี่ยเหมือนกับ
พูดออกมาประมาณว่า เป็นหนึ่งในนั้นอะไรประมาณอย่างนี้
มีท่าทีไม่ค่อยพอใจนิดหน่อย นักข่าวก็พยายามสอบถามรายละเอียดว่า
ตกลงยังไงเรื่องการเบิกจ่ายเงินความโปร่งใสในการจ่ายเงิน
คือความจริงบัญชีเขาไม่ได้ระบุหรอกใช่ไหม
คุณจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนอกหมู่บ้านในหมู่บ้านก็ได้หมดแล้ว
ว่าความโปร่งใสมันคืออะไรยังไงในการใช้จ่ายเงิน
เพราะว่าทางเจ้าสำนักสงภูหลวงท่านก็ ติดใจอยู่นะฮะ
แต่นายอ๋อเขาขอปฏิเสธการชี้แจงนะครับบอกว่าเดี๋ยวยังไงจะแถลงพร้อมกับลุงพลเอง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

เดี๋ยวเสร็จงานแล้วเราจะแถลงข่าวครับรอรอก่อนรอก่อนพี่พี่รอก่อนรอก่อน

ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าทุกอย่าง ทุกอย่าง

ผมผมแค่เป็นแค่หนึ่งในนั้นแค่นั้นครับ

ผมไม่รู้ เพราะที่ผ่านมาทั้งพี่และลุงพลมักจะพูดเสมอว่าการใช้จ่าย

ชี้แจงต่อสื่อมวลชนและสาธารณชนได้ครับพี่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

เพราะเงินก็จำนวนไม่น้อย
ไม่พอพอคือพอเลยครับพอ

เดี๋ยวผมจะแถลงข่าวพร้อมลุงพลแล้วก็จะมี

ถึงจะไม่รู้อะพี่เอ้าก็เดี๋ยวผมจะแถลงข่าวไง

ผมจะแถลงข่าวนะครับใจเย็นใจเย็น
ได้ฟังทุกคนอีกไม่กี่วันครับ

เราจะชี้แจงทุกอย่างครับ ตอนนี้ถามผมคนเดียวไม่ได้ครับ แล้วในเรื่องการ พี่ยืนยันว่าไม่รู้รายละเอียดการเบิกจ่ายเงินใช่ไหมคะ ไอ้รู้รายละเอียดผมรู้แต่ผมก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่ยังไม่รู้คำ
ตอบที่ว่าผมจะให้คำตอบกับคุณได้ไหมเพราะคุณก็รู้ตัวคุณเองนะครับว่าคุณเอาข่าว
อะไรไปลงบ้างนะ เอาเอาข่าวอะไรอะพี่ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ครับไม่รู้ พี่ก็พูดมาสิ เอาพอครับพอพอพอนะครับพอนะครับ

เขาก็จะมีไลฟ์อะไรของเขาอยู่ตลอด

ส่วนลุงพลป้าแตนนะครับท่านผู้ชมครับ

เป็นกระแสข่าวนะครับบอกว่าลุงพลป้าแตนเนี่ย
วันนี้ก็เก็บกระเป๋าเสื้อผ้า
ขึ้นรถกระบะไปนะครับ

แต่ว่าเมื่อกี้ยูทูบเบอร์อ๋อเขาบอกเดี๋ยวลุงพลจะแถลงข่าวนี่

เรื่องของเงินบริจาคผ้าโป่งผ้าป่า

ว่าจริงแล้วคดีของน้องชมพู่เนี่ยค่ะ

เพราะว่ามันมีเรื่องราวหลายมิติมาก

หลักสำคัญก็คือต้องการจะหาคำตอบว่า

เป็นเรื่องข้างเคียงกันไปมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ

ชาวบ้านในพื้นที่บ้านกกอกเขาบอกว่า

คือชีวิตทุกคนเลยนะทุกคนในพื้นที่คือเปลี่ยนไปหมดเลยอะค่ะ
จากหมู่บ้านเงียบสงบ
สงบอยู่กันสบาย
กลายเป็นว่าตอนนี้ชาวบ้านเขาบอกว่า

ไปถ่ายทำชีวิตลุงพล
แล้วมันก็มีการถ่ายทำไปติดชาวโบ้งชาวบ้าน

นี่ชาวบ้านเขาลงชื่อกันหลายสิบคนเลยนะคะ

ก็คือมีตัวแทนชาวบ้านกกอกสิบเอ็ดคน

คือนำรายชื่อของชาวบ้าน

ไปยื่นให้กับนายอำเภอดงหลวง

นายประหยัดคุณมีประหลัดอาวุโสอำเภอดงหลวง
เป็นคนรับมอบรายชื่อของชาวบ้านเอาไว้นะคะ
คือในหนังสือเนี่ยค่ะระบุเอาไว้ว่า
ตั้งแต่มีคดีของน้องชมพู่จนมาถึงทุกวันนี้
กลายเป็นมีกลุ่มยูทูปเบอร์ซึ่งเป็นคนนอกพื้นที่
ไปฝังตัวถ่ายทำชีวิตคนคนหนึ่งในบ้านกกอกครับ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กอยู่กันอย่างเงียบสงบ
เกิดความวุ่นวายอันนี้คือรายละเอียดในหนังสือเลยนะคะ
แล้วในหนังสือนี้บอกว่าการกระทำบางอย่างของกลุ่มยูทูบเบอร์
เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของชาวบ้าน
คุกคามพระสงฆ์ที่ชาวบ้านเคารพ
อกจากนี้ยังกังวลเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินด้วยนะคะ ชาวบ้านบอกว่าต้องการความสงบสุขอย่างที่เคยมีมาอยากขอให้ยูทูบเบอร์ออกจากพื้นที่ให้หมด อยากให้ออกให้หมดเลยนะคะก็เลยขอความช่วยเหลือ ครับ
ทีนี้ค่ะพอมีการรับหนังสือไว้เรียบร้อยเนี่ยนะคะ
ก็เลยคุยกับชาวบ้าน ถึงข้อเรียกร้องต่างที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปคุยกับชาวบ้านไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านกกอก

คือจะเน้นคุยก่อนเบื้องต้นเจรจากันก่อนคุยกันก่อน
เพื่อที่จะได้ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
เดี๋ยวจะรู้ผลภายใน เจ็ดถึงสิบห้า วันนี้แหละค่ะสำหรับข้อเรียกร้องนี้ค่ะ ประมาณหกเดือนที่ยูทูบเบอร์เข้ามาในพื้นที่เราเยอะๆนะจนถึงทุกวันนี้ประมาณหกเดือนมาแล้ว และก็ชาวบ้านเราก็เดือดร้อนมาประมาณห้าหกเดือนแล้ว เราต้องพิจารณาดูก่อนว่าเดือดร้อนมากน้อยขนาดไหนนะครับเราต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับเพื่อให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับ
ก็สบายใจได้นะครับเอาสื่อมวลชนเอาพี่น้องประชาชน
เอายูทูปเบอร์มานั่งคุยกันมาพิจารณาร่วมกัน
ตัวแทนชาวบ้านบอกว่ากลุ่มยูทูบเบอร์นอกจากละเมิดสิทธิส่วนบุคคลและคุกคาม
ยังขัดขวางการทำงานของตำรวจ
ชาวบ้านกลัวว่าขนาดตำรวจยูทูบเบอร์ยังไม่กลัวเลย
แล้วชาวบ้านตะศรีตะสาเขาจะอยู่กันอย่างไรอันนี้ชาวบ้านเขาบอกนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าไปบอกผู้ใหญ่บ้านแล้วนะผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรให้
ก็เลยตัดสินใจมาขอความช่วยเหลือที่ศูนย์นำรงธรรม
ทีมข่าวก็พยายามถามนะคะว่าเอ๊ะที่ไม่อยากให้ยูทูบเบอร์อยู่ในพื้นที่ที่บ้านกกอกเนี่ย
อยากให้ออกจากพื้นที่ไปเนี่ยคือให้ออกไปทั้งหมดเลย
หรือว่าเฉพาะยูทูบเบอร์ต่างถิ่นถ้าเป็นยูทูบเบอร์ที่เป็นคนในหมู่บ้าน
ยังอยู่ได้ไหมล่ะเพราะคนในหมู่บ้านก็มีบางคนที่เขาก็เป็นยูทูบเบอร์ไปแล้วตอนนี้
ตัวแทนชาวบ้านก็เลยบอกว่า ยูทูบเบอร์ในหมู่บ้านเนี่ยไม่ได้สร้างความเดือดร้อน
ไม่ได้มาคุกคามเหมือนกับยูทูบเบอร์นอกพื้นที่
ยูทูบเบอร์ในหมู่บ้านเขายังมีความเกรงใจเพราะเขาก็เป็นคนในหมู่บ้านไง
เขายังมีความเคารพสิทธิส่วนบุคคลสามารถบอกกล่าวกันได้คุยกันได้ควบคุมกันได้ค่ะ
พระอาจารย์สมบัติเราเรานับถือใครไม่นับถือแต่ชาวบ้านเรานับถือ
เราไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้ไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับหมู่บ้านของเรา
หลังจากที่เราได้ไปคุยกับพระอาจารย์เราก็เราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเนอะก็สงสารมากเลยอะ
คืออยากให้หยุด หยุดคุกคามท่านคุณเป็นใครคุณเป็นชาวบ้านกกอกเหรอด่าเราน่ะเราก็พอทนเนาะแต่ด่าพระอาจารย์นี่เราทนไม่ได้ เราทนไม่ได้จริงๆค่ะเรา
ต้องมาร้องเรียนชีวิตมันชีวิตของเรามันคุกคามแบบ เราอยากทำอะไรเราก็ทำแต่เนี่ยเวลาเราจะทำอะไรจะมีละมีโทรศัพท์มีกล้องอะไรมาจับ
เราไม่ชอบแบบนั้นที่มียูทูบเบอร์บางช่อง ที่เข้าไปขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ขนาดเขาเป็นตำรวจเขายังกล้าเข้าไปเราก็เลยกลัวไงเราเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาน่ะ
เหมือนไม่เกรงใจอะไรสักอย่างเลยนะ อยากจะพูดจะทำอะไรก็ได้อะไรประมาณนี้
ถ้าเป็นไปได้นะคะถ้าเป็นไปได้นะเราก็อยากให้เชิญออกไปให้หมดเลยค่ะ
ยูทูบเบอร์ต่างถิ่นให้เหลือไว้แค่บ้านเราก็พอ เราอยากอยู่แบบสงบ
คุณผู้ชมคะยูทูบเบอร์อ๋อค่ะ เป็นยูทูบเบอร์คนสนิทของลุงพล ครับ
ได้มีการสดผ่านทาง ยูทูบ ช่องพี่อ๋อ ดี ไอ วาย ประมาณสักหกชั่วโมงก่อน
นี่ค่ะตามภาพนี้เลยนะคะเนื้อหาสาระก็ประมาณว่า
กรวดน้ำให้เจ้ากรรมในเวรจะไม่สนคำใครลักษณะประมาณนี้
เดี๋ยวลองฟังดูบางช่วงบางตอนก็แล้วกันค่ะ
วดน้ำให้แล้วนะคะ เขาจะไปร้องเรียนไล่ยูทูบเบอร์ออกจากหมู่บ้านแล้ว จ้า เขาไล่โลดจ้ะ เขามาไล่ เราก็ไป เขาน่ะใครเนาะ
ฟ้องได้นี่เราไม่ได้ไปทำอะไรเขานี่ใช่ป่ะฟ้องได้ไหม เออเราไม่ได้ไปถ่ายเขาเนี่ย ตลก ไม่หมดเลย
ละตลกแล้ว ไม่ได้สนใจดอกเด้อชาวบ้านเด้อ
แต่ความจริงอยู่เราอยู่ในหมู่บ้านแต่เราไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้เขาเนี่ยเราก็
ถ้าโดนแบบนั้นเราก็ต้องรวมตัวกันเหมือนกันนะ
ด่ามาด่ากลับไม่โกงทะเลาะห้าร้อยตบจนแหกก็ห้า
อ๋อค่ะแม่แว่น ฝากตบมันสามทีจ่ายให้เลยพันพันห้าคุณรัก จ้ะ
ถ้าเจอตัวเราจะตบให้นะคะถ้าไม่มีใครมาแรงก่อนก็ไม่แรงค่ะ
เป็น ยูทูบ ก็คนค่ะเป็นนักข่าวก็คนเหมือนกันจ้ะ ก็คนเหมือนกันทั้ง
อัจฉริยะทำไมเออทำไมเขาเก่งจังไม่เอ่ยชื่อเขาดีกว่าทำไมเขาเก่ง
จ้า รอจ้ะรอวันนั้นค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะจ๊ะ จะบอกให้ พอเป็น YouTube แล้วจะมาไล่
ไม่ดูเหมือนกันถ้ามาอยู่กับลุงกับป้า บอกเลยจ้ะไม่ใช่ เอฟ ซี พวกคุณหรอก คุณอย่าเนรคุณคน อ่า
นี่ยูทูบเบอร์อ๋อที่เมื่อสักครู่ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องเงินบริจาคอะไรพวกนั้นนะนะ
ทุกผู้ชมครับเรื่องของลุงพลเนี่ยมันมีกรณีลุงพลป้าแตนเรื่องของรายได้ต่าง
อย่างช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องเสียภาษีแล้วใช่ไหม
ยื่นแบบแสดงรายได้ต่างของปีหกสามที่ผ่านมา
ถ้าย้อนไปดูปีหกสามที่ผ่านมาตั้งแต่ที่เนี่ยฮะ ช่วงที่ลุงพลไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตที่เต่างอยกับจินตราภูลลาภอะ
ตั้งแต่นั้นเนี่ยโอ้โหเหมือนกับดวงนี่ขึ้นพลวดพลวดพลวดใช่ไหมฮะ
มีงานจ้างงานร้องเพลงงานโชว์ตัว รับ เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาสินค้ารีวิวสินค้าเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ทีนี้มันมีข่าวว่า สรรพากรเนี่ยเขาบอกว่ายังไงก็ต้อง ยื่นแบบแสดงภาษีด้วยนะ
ก็เหมือนกับคนไทยทุกคนที่มีรายได้ใช่ไหมเขาก็มีขั้นมีตอนของเขาอยู่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลองสรุปรายได้ของลุงพลนะครับ
ตั้งแต่มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาท่ามกลางข่าวของหลานสาวที่เสียชีวิตไปยังหาคนร้ายไม่ได้เนี่ย
คือดูแล้วเนี่ยลุงพลเนี่ยจะมีงานเฉลี่ยสัปดาห์หนึ่งเนี่ย ก็ประมาณสักขั้นต่ำก็สองสามงาน นะ
ปัจจุบันผ่านมาเนี่ยนะครับถ้านับตั้งแต่หนึ่งกันยายนหกสามก็หนึ่งร้อยสามสิบกว่าวันนะฮะ
ค่าตัวเนี่ยจะมีเรทตั้งแต่หนึ่งหมื่นนะสูงสุดไปถึงเจ็ดหลักยังมีนะฮะ
เจ็ดหลักนี่คือหลักล้านนะครับ บางสินค้าก็มาขอให้เป็นพรีเซนเตอร์เซ็นสัญญากันเนี่ยให้หลักล้านก็มีนะครับ
นายธนาวาริยศสรรพากรพื้นที่มุกดาหารนะครับบอกว่าเรื่องข้อมูลรายได้ของลุงพลและป้าแตนสรรพากรมุกดาหารมีฐานข้อมูลมีข้อมูลรายได้อยู่แล้วนะฮะ
มีแล้วนะครับและลุงพลก็น่าจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยมีรายได้ที่เข้ามาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษีหรือไม่ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงของการยื่นแบบเสียภาษีรายได้ประจำปีนะครับซึ่งภาษีรายได้บุคคลธรรมดาต้องยื่นแบบเสียภาษีภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้า
ถ้ายื่นผ่านอินเทอร์เน็ตก็ภายในวันที่แปดเมษายนสองห้าหกสี่ เราด้วยนะฮะท่านผู้ชมด้วยนะฮะต้องยื่นแบบเสียภาษีภายในกำหนดวันนี้นะครับ
เขายังไม่ได้เลื่อนเวลาโควงโควิดอะไรนะครับส่วนยูทูบเบอร์ถ้าคุณมีรายได้คุณก็ต้องเสียภาษี นะ อืม
แต่จะเสียภาษีเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องดูว่าเขามีรายได้เท่าไหร่ เมื่อคำนวณแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเสียเท่าไหร่อะไรยังไง
มันก็ขึ้นอยู่กับรายได้ที่คุณได้รับมา
เขารู้ว่าเขามีรายได้ก็ต้องยื่นแบบ ซึ่งช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วง หน้าฤดูการยื่นแบบเสียภาษีพอดี
ซึ่งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็ยื่นภายใน สามสิบเอ็ด มีนา ถ้ายื่นผ่านอินเทอร์เน็ตก็คือภายในวันที่ แปด เมษายน
ยูทูปเบอร์ที่ตามลุงพลเขาก็มีรายได้ที่ต้องเสียภาษีเหมือนกันนะครับ
ส่วนว่าเขาจะได้เสียภาษีเท่าไหร่อย่างไรนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับ รายได้ของเขาว่าถึงเกณฑ์เสียไหมเมื่อคำนวณแล้ว
ซึ่งมันก็จะมีกำหนดของเขาอยู่ว่ามีรายได้เท่าไหร่จะต้องมีหน้าที่ยื่น
อาจจะคำนวณแล้วไม่ต้องเสียภาษีก็ได้
นี่นะฮะแต่ต่อให้รายได้ไม่ถึงเกณฑ์คุณก็ต้องยื่นแบบนะ
เพียงแต่ว่าคุณยื่นแบบแล้วรายได้คุณไม่ถึงเกณฑ์คุณก็ไม่ต้องถูกหักภาษีแค่นั้นเอง
ลงคลิปเอาไว้ในปีหกสามที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
คลิปยอดวิวรวมกันสามสิบล้านกว่าวิว
ไม่รวมกับพวกโฆษณาสินค้าออกคอนเสิร์ตร้องเพลงอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับ
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของโฆษณาคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ ครับ
ช่วงที่ลุงพลนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่เป็นข่าวทุกวัน
มีข่าวถึงเยอะเยอะนี่ค่ะภาพนี้ค่ะ
ภาพในอดีตคุณปิ๋มซีโฟที่รำอยู่เนี่ยค่ะ เหมือนกับแห่ขันหมาก จำได้
ไปเทียบเชิญไปทาบทามลุงพลให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับชายี่ห้อหนึ่ง
นี่นะคะครับนี่ค่ะแต่กลายเป็นว่าคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า
ณวันนี้ณเวลานี้ คุณปิ๋มซีโฟบอกว่า ทำไมฮะ
ความสัมพันธ์เรื่องธุรกิจอันเหนียวแน่นระหว่างคุณปิ๋มซีโฟกับลุงพล
มันพังทลายไปหมดแล้ว จริง ตอนนั้นยกขันหมาก
แบบขบวนขันหมากไป สัญญาเลยนะ นี่นี่ภาพนี้พรีเซนเตอร์เห็นไหม
คุณปิ๋มบอกว่าก็ลุงพลน่ะทำผิดสัญญาหลายอย่าง
แล้วคนรอบข้างมาปั่นกระแสปล่อยข่าวว่าคุณปิ๋มโกงค่าตัว
อยากได้ลุงพลเป็นสามีขนาดนั้นน่ะมีคนไปเม้นต์แบบนั้นน่ะ คุณ
ปิ๋มซีโฟบอกว่าเสียความรู้สึกมากนะคะจริงแล้วเนี่ย
อยากจะแจกแจงให้ชัดเลยว่าเรื่องเงินค่าตัวของลุงพลมันเป็นยังไง
เท่าไหร่ยังไง แจกแจงเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ค่าตัวลุงพลที่ติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยค่ะ
หมื่นบาท แบ่งเป็นวันแรกให้ไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ถัดมาก็คือวันที่ถ่ายแบบ ก็จะให้อีก ห้าหมื่นบาททางบริษัทได้รับข้อมูลมาว่า มีบางคนนำเอา
ส่วนวันสุดท้ายที่ไปทำบุญที่พญาเต่างอย
คุณปิ๋มเนี่ยกำเงินสดไปเลย จะเอาไปให้ลุงพลอีกหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ครับ
แต่ ลุงพลไม่มา ลุงพลไม่มาคุณปิ๋มบอกว่า ยืนยันเลยนะ
ว่าวันนั้นน่ะกำเงินสดหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทจะเอาไปให้ลุงพลจริง
ลุงพลไม่มาตามนัดครับแล้วก็อัดคลิปไว้เพื่อเป็นหลักฐานแล้วด้วย
เพื่อที่จะยืนยันว่าเธอไม่ได้เบี้ยวเธอไม่ได้โกงฆ่าตัว
แต่กลายเป็นว่ามันมีข่าวว่าโอ้โหคุณปิ๋มโกงค่าตัวลุงพล
เนี่ยค่ะคลิปนี้ค่ะที่คุณปิ๋มบอกว่าถ่ายไว้เป็นหลักฐานว่าเนี่ย
เงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยเตรียมจะเอาไปให้ลุงพลเดี๋ยวลองดูนะคะ อันนี้เอกสารที่พร้อมที่ จ่ายครบหมดแล้วแล้วเราก็มีคลิปทุกอย่างยืนยันแล้วก็มีในสัญญาว่าเราจะจ่ายวันไหนวันที่เท่าไหร่หมดเลยวันที่วันสุดท้ายที่เจอกันที่เต่างอยเป็นเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่เราจะต้องให้เขา ทีนี้เรานัดหมายกันที่หน้าบ้าน เขาก็ไม่มาไม่ได้เฉพาะร้องไห้คือช็อกชัก
แล้วก็เกร็งยอดขายไม่มีไม่ขึ้นไม่มีขายไม่ได้ตั้งแต่วันนู้นเป็นต้นมา
ปัญหาการทำงานตั้งแต่วันแรกเราก็ไม่พูด
รู้สึกแย่รู้สึกเสียใจรู้สึกแบบวันนั้นน่ะ
วันที่เกิดเรื่องที่จะไปไลฟ์สดหน้าบ้านพรีเซนเตอร์
แล้วเกิดเหตุการณ์มีผู้โพสต์กล่าวหาเรา
มันขายไม่ได้แล้วคนก็ลุมด่าปิ๋มซีโฟคนเดียวเลย
นี่นะคะคุณปิ๋มก็เลยแจกแจงอันนี้เรื่องแรก
ว่าโอ้โหคุณปิ๋มซีโฟเนี่ยคลั่งไคร้ลุงพลมากมากเกินไป
ถึงขั้นที่ว่าโอ้โหอยากจะได้ลุงพลเป็นสามีประมาณนี้นะ
ในโลกโซเชียลที่โพสต์นะคะแล้วก็ที่คุณปิ๋มคุยกับเราอะนะ
คุณบิ๋มบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยเธอเองมีลูกมีสามี
สามีโกรธเลยนะสามีเธอโกรธเลยนะ
สุดท้ายเธอก็เลยบอกว่าใครมาคอมเมนต์ด่าเธอแบบนี้
แล้วไม่ยอมมาขอโทษนะคะ เธออาจจะฟ้องร้องดำเนินคดีเลยนะคะ ครับ
ส่วนเรื่องคดีความกับลุงพลเนี่ยค่ะตอนแรกทีมงานได้ตั้งทนายความเอาไว้
ฟ้องเรียกค่าเสียหายเอาไว้แล้วแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย
แตนภรรยาของลุงพลโทรศัพท์มาขอโทษ
แล้วก็กลับไปทำงานให้ตามสัญญาที่จะสิ้นสุดลงเดือนมีนาคมปีนี้นะคะ ครับ
ตอนนี้ค่ะคุณปิ๋มก็เลยบอกว่าถ้าลุงพลผิดสัญญาอีกรอบนึงเนี่ย
คราวนี้ดำเนินคดีแน่นะแล้วก็ย้ำเลยว่าไม่ใช่การซ้ำเติมอะไร
แต่เป็นเรื่องของการขอความเป็นธรรมให้กับเจ้าของธุรกิจ
ที่เธอเองก็โดนกล่าวหาเยอะมากด้วยอะค่ะ
มีเหตุการณ์หลังจากนั้นมาคือพรีเซนเตอร์ไปรับงาน
พรีเซนเตอร์ซ้อนสินค้าซ้อนซึ่ง ตั้งแต่วันแรกที่เขามีข่าวว่าไปทำสินค้า
ตัวที่ซ้ำซ้อนกับกับสินค้าเราก็ทางบริษัทก็ไม่ได้แจ้งเตือนเขา
แต่ได้ทำการเก็บข้อมูลแล้วก็แจ้งทนายว่ามันมีข้อความหลายข้อความที่เราเซฟไว้
บอกว่ามันอยากได้ลุงไงมันจะเอาลุงไงมันอย่างนั้นอย่างนี้มันจะแย่งอย่างนั้นอย่างนี้
ก็เลยว่าเอ๊ะท่านที่เขียนเหล่านี้น่าจะไม่ได้ดูรุ่นดูไทม์ไลน์ว่าเรามีครอบครัว
มีลูกมีแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่จะขออนุญาตเรียนฝากทางไทยรัฐทีวีไปนะคะว่า
หากท่านคิดว่ารู้เท่าไม่ถึงการหรือเสพข้อมูลไม่ครบด้านหรืออะไรก็แล้วแต่
หากท่านที่ปิ๋มแคปไว้เรียบร้อยแล้วไม่มาขอโทษหรือไม่แสดงตัวหรือไม่ใด
อันนี้ก็ต้องขออนุญาตต้องดำเนินคดี
ถ้าจะพูดถึงเรื่องงานของลุงพลนะคะไม่พูดถึงลูกทุ่งสาวคนนี้ไม่ได้
แล้วก็ไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตด้วยเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวก็โทรศัพท์ไปพูดคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของคุณจินตราภูลาภนะคะ
ว่าตอนนี้ยังติดต่อทำงานอะไรร่วมกับลุงพลอยู่บ้างหรือเปล่า
ผู้จัดการคุณจินตราบอกว่าหลังจากทำงานเพลงกับลุงพลเพลงนี้
เพลงเต่างอยจบไปเนี่ยค่ะก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยนะคะ
กับข่าวต่างที่เกิดขึ้นก็ตกใจเหมือนกัน
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณจินตราภูลาภบอกว่า
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องอื่นอะไรเลยนะ

ก็แค่ไปร้องเพลงเตางอยด้วยกันแล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน

ทุกผู้ชมครับเรื่องคดีของน้องชมพู่เนี่ย
ยืนยันนะครับว่าเรายึดหลักทางนิติวิทยาศาสตร์
พยานหลักฐานต่างข้อมูลจากทางตำรวจเป็นหลักเท่านั้นเลยนะฮะ
แต่ว่าสิ่งต่างที่มันอยู่รอบข้างเนี่ย
มันก็มีความเคลื่อนไหวอยู่พอสมควรอันนี้ต้องยอมรับ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมได้ลงพื้นที่ไปบ้านกก
บอกว่ามีความคืบหน้าทางคดีที่สำคัญไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
เคยโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กของชมรมว่าเดี๋ยวสิบห้ากุมภาพันธ์ไม่เกินเนี่ย
มีออกหมายจับแน่ ส่วนนี้คือ ล่าสุดที่ทางนายอัจฉริยะได้ไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับ
ยืนยันอีกครั้งว่าหวยคดีน้องชมพู่จะออกที่เทวดากับนางฟ้า
และบอกว่าไม่เกินสิบห้ากุมภาพันธ์นี้ตำรวจจะออกหมายจับคนร้ายอย่างแน่นอน
นายอัจฉริยะบอกว่าเทวดาตามภาษาของนักสืบ ที่ได้ลงพื้นที่เนี่ย
คนคนนี้เป็นคนสองซิม เหมือนโทรศัพท์เลยนะใส่ได้สองซิมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ซิมแรก ก็คือแทร่งเป็นคนดีน่าเชื่อถือตีบทร้องไห้ได้
แต่ซิมที่สองกลับเป็นคนซาดิต และเชื่อว่าเทวดาที่เป็นคนร้ายทุกวันนี้
คดีจะคล้ายกับครูจอมทรัพย์สองยืนยันว่าคดีนี้ไม่มีแพ้
แน่นอน และเมื่อตำรวจออกหมายจับ ก็จะตอบคำถามข้อสงสัยต่างๆได้อย่างดี
สำหรับ หวยที่จะออก เทวดากับนางฟ้า เทวดาเนี่ยนะครับ เป็นคน ที่
ในกลุ่มนักสืบเนี่ย นะครับ เขาเรียกว่า เป็นคนสองซิม นะ นะครับเป็นคนสองซิม
เทวดาเขาเรียกสองซิมนะครับ ซิมหนึ่งก็คือสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ ที่ทำอะไรก็ได้
ที่ตัวเอง ต้องการ
ไม่ว่าจะเป็นการร้องไห้นะครับ หรือการพูดการจาที่ดูแล้วสุภาพอ่อนโยน
แต่ซิมหลังเนี่ยน่ากลัวกว่า
ซิมหลังเนี่ย จะเป็นคนที่ซาดิส เป็นคนที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์
เป็นคนที่ภาษาบ้านก็คือเป็นคนที่อารมณ์ร้าย นะครับ
โกรธง่าย แล้วก็ จะใช้ ตบเตะ กระทืบ นะครับ
ก็เรียกว่าเป็นคนซาดิต
ส่วนที่ผมบอกว่าทำไมต้องรอถึงสิบห้ากุมภา
เพราะขณะนี้เนี่ย เจ้าที่กำลัง นำพยานสำคัญหกปาก
หลังจากที่ เลิกพูดได้แล้ว
คำว่าเพชรคำว่าแพะ แพะมันไม่มีแล้วครับนะ
คดีนี้เจ้าที่ตำรวจ
จะตอบสังคมได้ โดยที่ สิ้นข้อคอรหาทุกประเด็น

คือคำว่าเทวดา
นางฟ้าอะไรทั้งหลายของคุณอัจฉริยะเนี่ยไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะ นะฮะ ค่ะ
แต่ว่าคดีนี้เนี่ยตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครเลยนะครับยังไม่มีผู้ต้องหา
ไม่มีผู้ต้องสงสัยด้วยนะฮะมีแต่บุคคลที่ถูกสงสัยอืม
ต้องยอมรับว่าอ่ามุมนึงลุงพลเองก็ถูกสงสัย ค่ะ
มุมหนึ่งทางฝั่งครอบครัวน้องชมพู่เองก็ถูกสงสัยนะฮะ
อย่างครอบครัวน้องชมพู่เนี่ยข้อสงสัยตรงนี้นะครับ
อัจฉริยะบอกว่าไปตรวจสอบมาแล้วยืนยันว่าครอบครัวน้องชมพู่
ไม่มีมูลเหตุอะไรที่เป็นมูลเหตุจูงใจให้ฆ่าลูกตัวเองเลย อืม
นะอ่าอย่างบางคนถามว่าทำไมต้องรีบเผาศพลูก ค่ะ
แต่นี่เป็นประเพณีของทางฝั่งของคนอีสานนะฮะที่เขามองว่าเออ
เรื่องแบบนี้เนี่ยพอเกิดลักษณะแบบนี้ก็รีบเผาศพ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือชาวบ้านทั่วไปเนี่ย
เขาก็มักไม่เก็บศพไว้นานนะฮะเนื่องจากเรื่องของการประกอบอาชีพ
รายด้งรายได้อะไรพวกนี้มันมีส่วนคุณอัจฉริยะบอกเอาไว้นะครับ
คดีนี้เนี่ยมีคนถามเรามากมาย ว่าเหตุใดแม่ของน้องชมพู่เนี่ย
ถึงรีบเผา เมื่อ น้องชมพู่เนี่ย ได้รับการ
ชนะสูตรพลิกศพนะครับ ทั้งของนิติเวช โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
ทั้งของโรงพยาบาลตำรวจ นะครับ ในประเพณีของคนอีสานเนี่ย
ถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่เศรษฐีเนี่ย ก็จะเก็บศพไว้ทำไม
เขาก็ต้อง ดำเนินการเผา นะครับโดยเร็วที่สุด เพราะว่าการเก็บศพไว้นานๆเนี่ย
ในภาคอีสานเนี่ย นะครับสำหรับคนจนเนี่ย
หรือคนหาเช้ากินค่ำเนี่ย นะ ไม่มีใครเก็บศพไว้นานหรอกครับ
ฉะนั้นตรงประเด็นนี้ ตัดทิ้งไม่ได้เลยเรื่องของ
ทำไมถึงเผาศพเร็วอะไรอย่างนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้ขอต่ออีกนิดหนึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับลุงพลนะคะ
เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมได้ไปร้องให้กรมป่าไม้ตรวจสอบ
ว่าไม้ตะเคียนที่ลุงพลนำมาให้คนกราบไหว้ที่อยู่ข้างบ้านลุงพลเนี่ย
เป็นไม้ตะเคียนจริงไหมอืมถ้าเป็นไม้ตะเคียนจริง
ครอบครองอย่างถูกต้องหรือไม่ และก็มีอีกประเด็นนึงว่า ครับ
แล้วถ้าไม่ใช่ไม้ตะเคียนจริงจะเข้าข่ายลักษณะของการหลอกลวงประชาชน
ให้มากราบไหว้หรือเปล่า ทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้เพิ่มเติมนะคะ
ไปถามพระอาจารย์สมบัติเกี่ยวกับเรื่องไม้ตะเคียนนี่แหละค่ะว่าตกลงแล้ว
ใช่ไม้ตะเคียนหรือไม่ภาพซ้ายมือคือไม้ตะเคียนที่อยู่ข้างบ้านลุงพลนะคะ
ที่นำมาให้คนกราบไหว้ลุงพลบอกว่าลอยมาตามน้ำ
แล้วก็นำขึ้นมาแล้วก็มาตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็มีสารมีอะไรนะคะ
อาจารย์สมบัติบอกว่า ไม้ตะเคียนที่อยู่ข้างบ้านลุงพล
ดูดูแล้วเนี่ย มันไม่น่าจะใช่นะไม่น่าจะใช่ไม้ตะเคียน
แต่เป็นไม้มะค่าค่ะ คือชาวบ้านทุกคนก็รู้นะคะ
และคนที่ตัดมาก็เป็นคนบอกเองว่าจะตัดมาทำสะพาน
แต่ถูกน้ำพัดมาในคลองก็เลยไม่รู้ว่าทำไม
ถึงไปบอกว่าเป็นไม้ตะเคียนศักดิ์สิทธิ์มีวิญญาณแม่ตะเคียนสิงอยู่
อาจารย์สมบัติบอกว่าเพิ่งเคยได้ยินว่าแม่ตะเคียน
มาสิงในต้นมะค่า พระอาจารย์ยืนยันว่านี่คือต้นมะค่าค่ะ ครับ อืม
ข้อแตกต่างระหว่างไม้ตะเคียนกับไม้มะค่าก็คือไม้ตะเคียนส่วนใหญ่
ไม่มีรอยแตกตรงบริเวณแกนกลางนะคะถ้าหากมีก็จะแตกเป็นรูปดาว
เปลือกไม้ตะเคียนจะเรียบค่ะส่วนไม้มะค่าจะมีรอยแตกลักษณะคล้ายร่องหิน
เปลือกจะนูนคล้ายกับหนามค่ะเราเปรียบเทียบภาพให้ดูนะคะ
ความต่างกันมันจะเป็นแบบนี้
จริงมันความจริงแล้วชาวบ้านก็บอกว่าไม่ใช่แล้ว
คนตัดที่คนที่เขาตัดเขาว่าไม่ใช่ อาตมาก็ ถามอาตมาว่าใช่หรือไม่ใช่อาตมาว่าบอกเขาบอกว่าไม่ใช่นะ
แต่นี่มัน ศรัทธาความเชื่อเขาเนอะเขาก็ บางคนก็รู้อยู่แต่ก็ไปกราบไปไหว้
จริงอย่างชาวบ้านเขาก็รู้แต่แต่รู้ก็เขาบอกว่าเขาว่าตะเคียนก็ตะเคียนตามเขา
คุณผู้ชมคะมีอีกคนนึงที่เขาก็ยืนยันว่าไม้ตะเคียนที่อยู่ที่ศาลข้างบ้านลุงพลเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ไม้ตะเคียนหรอกคือไม้มะค่า
นี่นะคะชาวบ้านกกอกค่ะในสถานีสุขภัณฑ์ก็บอกว่านั่นน่ะไม้มะค่าคืออยู่ในที่ดินของเขาห่างจากบ้านลุงพลไปห้าร้อยเมตร

ยืนต้นตายมาสักพักหนึ่ง แล้วก็มาล้มลงที่ห้วยปุ่งปีหกหนึ่งน้ำป่าก็เลยพัดมาอยู่ในคลองข้างบ้านลุงพลก่อนลุงพลจะเจอท่อนไม้เมื่อปีก่อน

มันให้เงินเขาละมา ไหมนี่ ให้เงินยังไงพอเราขยายผมหน่อย ให้เงินนั้น เขามาขอมา
เอาเลขเอาเบอร์แล้วมันให้เงินเขา
ไม่ใช่ไม้ตะเคียนแต่ดูจากภาพถ่ายนะ แต่ทุกผู้ชมครับ วันนี้ฮะ ใช่ค่ะ
ที่บ้านลุงพลนะฮะซึ่งในส่วนบริเวณข้างบ้านเนี่ย
นอกจากมีรูปปั้นพญานาคกำลังสร้างอยู่เนี่ยนะฮะตรงจุดนี้
คือจุดที่เขาบูชาท่อนไม้ตะเคียนเจ้าแม่โสระพี นี่ฮะ
แต่ว่านายอัจฉริยะเนี่ยเขาร้องเรียนไปยังป่าไม้
บอกให้มาตรวจสอบให้หน่อย นะฮะ ใช่ค่ะ
หนึ่งคือถ้าเป็นไม้ตะเคียนเนี่ยเป็นไม้ห่วงห้าม
ยังไงคุณก็ต้องขออนุญาต ตามวัดต่างๆจะเอาไม้ตะเคียนขึ้นมา
ตั้งเอาไว้อะไรไว้ก็ต้องบอกเจ้าหน้าที่ก่อนไปเจอตามที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
แต่ถ้าไม่ใช่ไม้ตะเคียนก็เข้าข่ายหลอกลวงหรือเปล่า
ที่นายอาชิระไปร้องเอาไว้นะครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้วันนี้มาตรวจสอบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เห็นเยอะนี่ก็บรรดายูทูบเบอร์ที่รู้ข่าวเขาก็มาสังเกตการณ์กันนะฮะ
สื่อมวลชนก็ไปนะครับคุณกิติศักดิ์ก็ไปติดตามดูการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
การตรวจสอบท่อนไม้ท่อนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดมุกดาหาร ได้ใช้มีดเฉือนเนื้อไม้ไปนะฮะ
แล้วก็ใช้แว่นขยายส่องดูเซลล์ โอ้โหนี่ เจ้าหน้าที่ฮะ ค่ะ เจ้าหน้าที่เขาเชี่ยวชาญอยู่แล้วค่ะ
เจ้าแม่โสระพีของลุงพล ต้องโดนเฉือนไปตรวจหน่อยหนึ่งก่อนนะ
เพื่อจะเอาไปตรวจดูเซลล์ของไม้นะครับ ที่ ส่องดูตรงเนี้ยพอเฉือนไปเนี่ยจะส่องดูได้
ส่องดูเซลล์ไม้ที่เป็นท่อลำเลียงอาหาร
แล้วจะเอาไปเทียบเคียงกับภาพถ่ายเนื้อไม้ชนิดต่างว่ามันตรงกับชนิดไหนแบบไหนอย่างไร
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่าลักษณะ มันก็คล้ายๆกับไม้ตระกูลตะเคียนนะ แต่มันเป็นตะเคียนหินมากกว่า
คือยืนยันเลยว่ายังไงเนี่ยไม่ใช่ตะเคียนทองแน่ ค่ะ
ต่อให้เป็นตะเคียนก็ไม่ใช่ตะเคียนทองแต่จะเป็นตะเคียนอะไรก็ไม่รู้
หรืออาจจะใช่ตะเคียนหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ยังไม่รู้แต่ไม่ใช่ตะเคียนทองแน่ๆนะครับ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับบอกว่าตอนนี้ยังระบุชัดเจนไม่ได้
ว่าไม้ท่อนนี้ที่บ้านลุงพลเนี่ยเป็นไม้ชนิดไหนเนื่องจากมันถูกแช่น้ำมาเป็นเวลานาน
รายละเอียดต่างมันเลยลบเลือน เดี๋ยวถ่ายภาพไปก่อนเก็บตัวอย่างไปก่อน
ต้องเอาไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
มันคล้ายคลึงไหม มันก็มีส่วนคล้ายคล้ายคลึงไม้ตะเคียนหินนะครับ
คล้ายตะเคียนหิน คล้ายคล้ายตะเคียนนะครับ ฟังนะครับคล้ายตะเคียนนะครับ คล้ายตะเคียนนะคือตะเคียนหินอะไรตะเคียนไม่รู้อะแต่เป็นตะเคียนแน่นอน ไม่ใช่ มันไม่มันมันมันยังไม่ยืนยันนะ แล้วพศที่ตัดนี้
ล้มอะไรไม่รู้ ครับ แล้วมีคนคนบอกว่ามาเป็นปีสองห้านะครับ ก็อาจจะใช่ของเขาไง อืม แสดงว่าคุณก็หาข้อมูลมาแล้วนะครับ
ไม้มันแช่น้ำมันนานมันพอมันไม่ชัดเจน เจ้าหน้าที่บอก
ว่ามันก็ต้องเอาไปตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนนะนะ
ได้รับผลกระทบหมอปลาเคยให้สัมภาษณ์กับเราแล้วว่าคือถ้าลุงพลอยากรู้จริงว่าเครื่องดักฟังมันไปอยู่ในรถได้ยังไง
เป็นเครื่องดักฟังจริงหรือเปล่าเนี่ยค่ะเครื่องเนี้ยครับลุงพลก็ควรจะไปแจ้งความดำเนินคดีอ่า
ถ้าลุงพลไม่ไปแจ้งความภายในหกโมงเย็นวันนี้ หมอปลานี่แหละจะแจ้งความลุงพล ข้อครับอืม
หามินประมาทหมอปลาทำจริงนะคะหมอปลาก็รอจนหกโมงเย็นนะคะ
ลุงพลก็ไม่ได้ไปแจ้งความหมอปลาเลยไปเองหมอปลากับทีมงานไปแจ้งความที่สภ.บ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
เพื่อเอาผิดลุงพลในข้อหามินประมาทค่ะ
อย่า เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งพูดว่า เรามาทับถมเขา
คนที่ทับถมเขาคือตัวเขาไม่ใช่ตัวเรา นะ เราวันนี้เราก็อยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของเครื่องดักฟัง
ใครเป็นเจ้าของเครื่องซิมการ์ดเราแค่ต้องการรู้แค่นี้
เราบอกว่าถ้าเรายังไม่รู้เราก็จะไม่หยุด เพราะ คุณกล่าวหาเราอยู่แล้วจริงไหม
และที่เขาสัมภาษณ์ทางสื่อว่า อยากจะถามหมอปลาว่า หมอปลาเนี่ยมีความจริงใจกับเขาแค่ไหน
ซึ่งคำพูดนี้มันเป็นคำพูดของ คน อะไรก็บอกไม่ถูก
ผมไม่เคยคิดว่าคนที่เราเป็นห่วงเขาเนี่ยเขาถึงกล้าพูดกับเราแบบนี้
ผมกล้าพูดเลยว่าณตอนก่อนหน้านี้ ผมเนี่ยคนไทยทั้งประเทศเนี่ย
ผมเชื่อว่าผมเนี่ยคือคนเดียวที่เป็นห่วงเขามากที่สุด
ไม่ได้หลับไม่นอนเขาจะเป็นหาอะไรเนี่ย เราเป็นห่วงเขา
ผมกล้าพูดณตอนที่ผ่านมาแต่ณตอนนี้เขาจะเป็น เรื่องของเขา
คือที่มันที่มันเปลี่ยนซึ่งพอเราเจอคำพูดนี้ปั๊บ
แสดงว่าคนคนนี้ ไม่ได้ใช้สมองอะไรคิดเลย
ใช้วาจา ในการใครพูดจาดูดีนั่นคือการช่วยเหลือเขา
ใครพูดจายกหางเขานั่นคือคนที่ช่วยเหลือเขา
ซึ่งมันแตกต่างกับตัวผม
นี่ค่ะหมอปลาบอกแบบนี้นะคะนี่พี่อุ๊บ วิริยะใส่เสื้อสีชมพูก็ยืนอยู่ ด้วยนะคะ มากล่าวหาเรา เขาระแวงเราทุกอย่า
ทนายโนบิตะค่ะนายกฤษดาโลหิตดีก็บอกว่าคือพฤติกรรมของลุงพลเนี่ยค่ะ
เข้าข่ายหมินประมาทจากการที่พูดคุยเรื่องนี้ผ่านสื่อผ่านทางยูทูป
มีคนไปแสดงความคิดเห็นต่อว่าหมอปลาภรรยาหมอปลา
ลูกน้องหมอปลาที่ชื่อป๊อปปี้ที่ไปติดตั้งกล้องวงจรปิด
ก็กลายเป็น ว่าถูก สงสัยกันไปหมด นะคะ สงสัยใครเมื่อไหร่ ยังไงนะครับลักษณะตอนนี้ ลุงเนี่ยได้มีการ
พูดถึงสาเหตุที่ตนเนี่ยนะครับเตะกล่องนะครับ การลักษณะคำพูดต่างๆเนี่ยมันเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงนะครับว่าคนที่เอามาติดนะครับเป็นใครนะครับและสงสัยใครเมื่อไหร่ยังไงนะครับลักษณะตอนเนี้ย มันมีการพูดต่อบุคคลที่สามถือว่ามันครบองค์ประกอบความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับเพราะว่าเป็นการใส่ความ นะครับเพราะเรื่องนี้มันยังไม่มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ซึ่งผมเองก็ได้มีการแนะนำให้ลุงพลเนี่ยนะครับ มาพูดคุยและสอบถามกับหมอปลาเอง
เป็นการส่วนตัวแล้วแต่ว่าก็ไม่มีการมาพูดคุย
ดังนั้นเนี่ยการที่ลุงกับป้านะครับเอามาให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ยมันทำให้หมอปลาพี่น้ำฟ้านะครับได้รับความเสียหาย
แม้กระทั่งทีมงานเนี่ยบางคนที่ถูกสงสัยก็ถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังไปเลยนะครับ
นี่นะคะวันนี้ที่ไปแจ้งความก็ได้มีการนำภาพข่าวที่ลุงพลให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อผ่านยูทูป
รวมถึงคอมเมนต์ต่างที่พูดพาดพิงหมอปลาภรรยาหมอปลานะคะ
ทนายโนบิตะก็เลยบอกว่านี่แหละมันครบองค์ประกอบความผิดของความหมิ่นประมาทเนี่ยค่ะ
ก็เลยรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเหล่านี้ไปแจ้งความเอาไว้
ทีนี้ค่ะนักข่าวก็เลยถามว่าหมอปลาแล้วแบบนี้ความสัมพันธ์ระหว่างหมอปลากับลุงพลเนี่ย
มันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหม จะกลับไปรักกันไหม เออ
หมอปลาก็เลยบอกว่ายาก แล้วก็ฝากถึงลุงพลเอาไว้ด้วย
ฝากถึงว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ จะฝากเขานะว่า ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น ถ้าเป็นเพื่อนเล่น เพื่อนก็ไม่เล่นแบบนี้หรอก นั่นคืออยากจะฝากนะ ย้ำนะ ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น แต่ถ้าเป็นเพื่อนเล่นกันอะ ก็ไม่เล่นเหมือนกับเล่นแบบ
ขี้ให้คนอื่นเนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่เพื่อน และคนดีๆเนี่ย คนหวังดีด้วยกันน่ะเขาไม่ทำนิสัยแบบนี้หรอก
ผมโดนขนาดนี้ถ้าผมกลับไปคุยเนี่ย เรียกผมหมาปลานะครับอย่าเรียกหมอปลา
ไอ้ปลาก็ได้ครับ ถ้ากลับไปคุยกับคนแบบนี้ต่อ จะจะฟัง ความคืบหน้ารอฟังตำรวจเหมือนเดิมนะครับ ใช่ค่ะ